ป๊าดมั้ง
เจาะแจ๊ริมจอ

สมัยนี้พระเอกหล่อมีให้เลือกชมเยอะแยะมากมาย
แต่พระเอกที่หล่อคมคายแถมมีสไตล์มีไม่กี่คนนะคะ
อย่างพี่เวียเนี่ยหนึ่งในใจแดนซ์จะทำอะไรมันก็ดีมันก็น่ารัก
พอเจอเพลงถูกใจก็เลยมีฟิลลิ่งแบบนี้

ตรงลงทะลงทงเด่นดูดีดง เมื่อเห็นหน้ามน
ลังเถือกะมงเท่งโมเท่งมงเท่ง
อุ้ยขยับนิดยักคิ้วหน่อยมันเป็นตาหักหลายเด้ออายทั้งหล่อทั้งน่ารักแถมยังเต้นเก่ง แฟนคลับละลายละลายตายไปเลยจ้า
แจ๊ะริมจอ